เอาล่ะคุณผู้ชมครับเมื่อกี้คือไม่ตรวจก็คือไม่เจอใช่ไหม

อันนี้ตรวจเจอแต่ว่าไม่มีใครรับไปรักษา

ผู้หญิงคนนี้อายุสิบเก้าปีบอกว่าหน่วยงานไหนก็ได้นะฮะ

เพราะว่าครอบครัวนี้สี่คนนะ
คนเล็กอายุ ยี่สิบสอง วัน ติดโควิดหมดทั้งบ้าน

แล้วตอนนี้เนี่ยคุณพ่อเนี่ยนะฮะ
เริ่มที่จะหายใจเหนื่อยหอบแล้ว

ตอนนี้ที่บ้านติดโควิดสี่คน

กับพ่อหกสิบสองปี

ส่วนพ่อตอนนี้ไม่
รับรสแล้วก็ไม่ได้กลิ่นหนูกับแฟนไม่ได้กลิ่นอย่างเดียว
ลงไปโรงพยาบาลแล้วเขาไม่รับรอผลตรวจมาสามวันแล้ว
เขายังไม่ส่งมาให้เลย
น้องคนที่นั่งให้ข้อมูลนี้อายุสิบเก้าปีครับ
อาศัยอยู่ในบ้านพักที่ย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ที่บ้านมีกันสี่คนมีเธอมีพ่อมีสามี
แล้วก็มีลูกอายุยี่สิบสองวัน

เออนะฮะทุกคนตรวจโควิดแล้วติดเชื้อทั้งหมดครับ
โดยเริ่มจากวันที่ ห้า สิงหาคมนะครับพ่ออายุ หกสิบสอง เริ่มไม่สบาย
พอมาเก้าสิงหาคมนะครับสามีไปตรวจโควิด
หน่วยงานด้านสาธารณสุขจัดตั้งจุดตรวจที่ตะบนพิมลราช
ต่อมาสามีคราวนี้ตัวเองติดแล้วใช่ไหม
พาสมาชิกที่บ้านที่เหลืออีกสามคนไปตรวจติดหมดเลยครับ
เจ้าหน้าที่ก็ให้กักตัวอยู่ที่บ้านก่อนแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อกลับมา
คือตอนนี้เนี่ยพ่อที่ว่าอายุหกสิบสองเนี่ยนะหลังจากมีอาการไม่ได้กลิ่นไม่รู้รส
ก็เริ่มไข้สูงเหนื่อยหอบแล้วขณะที่เธอกับสามีตอนนี้เนี่ย
ยังแค่ไม่ได้กลิ่นไม่รู้รสแต่ลูกชายตัวจิ๋ว ลูกชายตัวจิ๋วเนี่ยไปหาหมอ
เมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมหมอไม่รับตัวไปรักษาและให้กลับมาอยู่ที่บ้าน
สามีก็เลยถ่ายคลิปนะฮะคนในบ้านเนี่ยมาให้ดู ล่าสุดนะครับทีมงานชมรมอาสา
ก็คือมาให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนกำนันตะบนบางรักพัฒนาก็มาด้วย
เอาไอ้ราปิดเทสมาตรวจซ้ำนะฮะให้กับสี่คนอีกครั้งผลก็คือเหมือนเดิมสี่คนติดโควิด
ยืนยันครั้งที่สอง นะฮะชมรมนี้ก็ได้ประสานไปยังที่หมายเลขหนึ่งสามสามศูนย์ให้มารับกรณีของลูกชาย
อายุยี่สิบสองวันไปก่อนได้ไหมเป็นการเร่งด่วนแล้วก็ให้ทุกคนเข้าสู่ระบบนะฮะ
หากเกิดกรณีฉุกเฉินเนี่ยให้ผู้ป่วยติดต่อมาที่ชมรมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
โดยชมรมเนี่ยมีหมอแล้วก็ทีมงานที่พร้อมนะฮะจะไปดูแลผู้ป่วยในทันทีครับ
ครับเรื่องของโควิดยังมีอีกหลายมิติ เดี๋ยวให้ได้ติดตามกันต่อนะฮะ ฮะ

ตัวเลขวัคซีนเหรอฮะตัวเลขวัคซีนของวันที่เท่าไหร่สิบเอ็ด สิบเอ็ด

โดสเป็นเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามอันนี้เฉพาะวันเดียว

โอ้โหภาพรวมตอนนี้ ยี่สิบสองอย่าง
แตะแล้วคือสรุปมันคืออะไรคือถ้ามีเนี่ยตะลุยฉีดได้บ้านเราฉีดได้ขอให้มีเถอะ
คุณหมอท่าน หรือบุคลากรทางการแพทย์ท่านมีศักยภาพพร้อมทำงานอยู่แล้ว ค่ะ

นี่ตัวเลขเข็มหนึ่ง สิบเจ็ด ล้านคนเอง